ความรุนแรงที่หนุ่มวัยสิบเก้าปีที่ลำปาง

โดนผู้ชายคนหนึ่งวัยน่าจะประมาณ สี่สิบ ปีปาดคอ
หนุ่มคนนี้บอกว่าโอ้โหนับวันยิ่งอยู่ยากนะ
ทำไมสังคมมันโหดร้ายกันเหลือเกินนะครับ
คือเขาเล่าให้ฟังว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์
สวนทางกับรถจักรยานยนต์ของผู้ชายวัยสี่สิบปีนี่แหละ
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ชายวัยสี่สิบปี
มันข้ามเลนมาเกือบจะเฉียวชนกันอยู่แล้ว
และทีนี้ตัวน้องวัยสิบเก้าปี
เขาก็เลยลงจากรถไปต่อว่าต่อขาน

ปรากฏว่าผู้ชายวัยสี่สิบปีคนนั้นน่าจะอยู่ในอาการเมา
ชกเขาใช้มีดคัตเตอร์ปาดคอเขาทันทีคุณ
เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยเหลือ
ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นนุ่มวัย สิบเก้า ปี
คือเจ้าหน้าที่ของสมาคมกู้ภัยต้นทงชัยเมืองลำปาง
เข้าช่วยเหลือนายภูทะเรศ
มีบาดแผลถูกของมีคมปาดคอ
ใกล้คอหอยยาวประมาณสิบเซนติเมตรนะคุณ
ลึกครึ่งเซนติเมตรเลือดไหลจำนวนมาก
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลลำปาง
สุดท้ายผู้ชายคนนี้โดนเย็บเก้าเข็มแล้วก็ปลอดภัยแล้วนะ
แล้วก็มีการเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
คืนวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายภูทะเรศก็เล่าให้กับผู้สิทธิ์ข่าวฟัง
บอกว่าไงรู้ไหมคุณมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นรู้ไหมครับ
คือวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเวลาสักประมาณ ห้าทุ่มครึ่ง
ตัวเขาเองได้ขี่รถจักรยานยนต์มากับน้องชาย
จะกลับบ้านที่ท่าโทกมงคลชัยตำบลทุ่งฝ่าย
อีกแค่ห้าร้อยเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้ว
ปรากฏว่าระหว่างขี่รถมาถึงถนนในหมู่บ้าน
มันมีรถมอเตอร์ไซคู่กรณีเป็นชายคาดว่าอายุประมาณ สี่สิบ ปี
รูปร่างทวมนะลักษณะคล้ายคนเมาหน้าแดงก่ำเลย
พุ่งข้ามเลนเข้ามาในฝั่งที่เขาขี่รถจักรยานยนต์เข้าบ้าน

นายภูทะเลก็เลยบอกว่าเขาเองเลยโมโหเหมือนกันนะ
จอดรถจักรยานยนต์แขวนหมวกกันน็อกไว้ที่รถ
ก่อนจะเดินลงมาต่อว่าต่อขานผู้ชายวัยสี่สิบปีคนนี้

แล้วก็ถามไปว่าพี่ขี่รถยังไงมันข้ามเลน

ชายคนดังกล่าวไม่พอใจจนเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็ชายคนนั้นเองชกที่ใบหน้าของนายภูทะเรศ
ช่วงนั้นถนนค่อนข้างมืดจึงไม่เห็นว่าในมือเขามีอะไร
และเขาก็ใช้มีดคัตเตอร์เนี่ย
มาปาดคอนายภูทะเลศทันทีจนได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับ
พอเกิดเป็นเรื่องเป็นราวมีการแจ้งความดำเนินคดี
แม่ของผู้บาดเจ็บคือแม่ของนายภูทะเรศ
บอกว่าอยากจะร้องขอความเป็นธรรมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็ว
ส่วนตัวมองว่าการกระทำของผู้ชายคนนั้นมันรุนแรงเกินไป
ถึงขั้นลงมาชกต่อยกันไม่พอใช้มีดมาปาดคอลูกชายด้วย
อีกทั้งถ้าแผลมันลึกอีกนิดเดียวนะคุณ
มันจะถึงคอหอยแล้วจะถึงหลอดลมแล้ว
ซึ่งอาจจะทำให้ลูกชายเสียชีวิตนี่คือผู้บาดเจ็บดูสิ

ฟังเสียงแม่ของนายภูทะเรศผู้บาดเจ็บหน่อยครับ
แม่เนาะเห็นลูกได้เจ็บจะอี้ก็อยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูก
เจ้า เจ้าจะละเจ้าถ้า คือคนปกติ

อยากให้จับตัวดำเนินคดีให้เร็วที่สุดเลย

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่บอกว่าถ้ามีดมันลึกอีกนิดเดียวนะ
ลูกตายแน่นะฮะคุณผู้ชมครับวันเกิดเหตุเนี่ยนายภูทะเรศไปพร้อมกับน้องชายใช่ไหม
น้องชายคือนายพานุวัฒน์นะครับน้องชายวัยสิบแปดปี
ก็เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่าก็นั่งรถซ้อนท้ายพี่ชายมา
แล้วก็พี่ชายเป็นคนขับเนี่ยแล้วก็มาสวนกับรถจักรยานยนต์ของผู้ชายวัยสักสี่สิบปีเนี่ย
เขาข้ามเลนมาจริงพี่แล้วเขาเกือบจะชนรถพวกผมแล้วเนี่ยนะครับ
และพอช่วงชุนละมุนนะ เขาเนี่ยมีอาวุธมีดแล้วก็เอามาปาดคอพี่ชายเขาทันที
และอีกอย่างนะจะเอาอาวุธมีดคัตเตอร์มาแทงตัวผมด้วย
แต่โชคดีนะผมเอี้ยวตัวหลบทันแล้วก็ชายคนนั้นน่าจะอยู่ในสภาพเมา
เห็นหน้าแต่ไม่ชัดหน้าแดงก่ำเลยและที่สำคัญไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
สงสัยว่าอาจจะไม่ใช่คนในชุมชนนี้เพราะว่าจุดเกิดเหตุมันใกล้บ้านผมนิดเดียว
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจสพทุ่งฝ่ายที่ลำปางเนี่ย
ลงพื้นที่เกิดเหตุตรวจสอบหากล้องวงจรปิดบริเวณจุดใกล้เคียง
เพราะว่ามีภาพแล้วเป็นวงจรปิดของบ้านแถวนั้นแต่มันมองไม่ค่อยชัด
ก็ต้องดูเส้นทางการหลบหนีของชายวัย สี่สิบ ปีที่หัวร้อนอยู่ๆก็มาปาดคอคนอื่นแบบนี้นะครับ